ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
เกี่ยวกับขั้นตอนการจัดงานพระราชพิธีพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
และการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยด้วยนะคะ
เราไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
จะมีการหารือถึงการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางมาแสดงความอาลัยพระบรมศพค่ะ

ก็จะหาแนวทางในการช่วยเหลือประชาชนให้สามารถซื้อเสื้อสีดำได้ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดค่ะ
พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงการอำนวยความสะดวกประชาชนที่ต้องการเดินทางมาแสดงความอาลัย
ต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ค่ะจะหารือกันในเรื่องนี้
เนื่องจากไม่สามารถให้ทุกคนเข้าร่วมงานกันได้พร้อมกันหมดค่ะ
จึงต้องบริหารจัดการให้เหมาะสมไม่ให้คนต่างจังหวัดมาร่วมกันอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะ
ส่วนที่มีกระแสข่าวให้ประชาชนร่วมกันเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลพิธีธรรม
สวดพระอภิธรรมพระบรมศพนั้นขอให้รอฟังการประกาศจากสำนักพระราชวังอย่างเป็นทางการก่อนค่ะ
การที่ทางราชการหรือทุกภาคส่วนที่จะช่วยดูแลเนี่ย
คนไทยที่มาจากทุกจังหวัดเนี่ยคงจะช่วยกันดูแลเต็มที่
จัดอย่างไรให้เหมาะสมเท่านั้นถ้าเราจัดได้
เป็น มันคงมีแล้วนะจัดตัวแทนก็คงไม่ดี อาสาสมัครก็จะต้องจัดกัน

แล้วจะจัดอย่างไรจะให้เข้ามาไม่ต้องมาคอยที่กรุงเทพมาก พอเข้า

ทรวงพาณิชย์กล่าวว่ากระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดมหกรรม

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ราคาเสื้อดำขายตามท้องตลาดในราคาที่สูงค่ะ
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็มีมาตรการควบคุม
ผู้ที่ขายเกินราคาอยู่แล้วค่ะหากพบมีการกระทำความผิด
มีโทษปรับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ซึ่งกระทรวงพาณิชย์จะมีการสุ่มตรวจอยู่ตลอดค่ะ
โดยกระทรวงก็จะได้ร่วมมือกับห้างโมเดิร์นเทรดในการหาซื้อเสื้อสีดำหลากหลายยี่ห้อมาขายค่ะ
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในการประชุมค่ะก็มีวาระในการในการพิจารณาในวันนี้นะคะ
ก็จะมีการหารือเกี่ยวกับขั้นตอนการจัดงานพระราชพิธีพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยที่พระบรมมหาราชวังค่ะ
นอกจากนี้ค่ะคณะรัฐมนตรีจะพิจารณาวาระอื่นที่แต่ละหน่วยงานเสนอเข้ามา
อาทิกระทรวงคมนาคมจะขออนุมัติขยายวงเงินกู้จากต่างประเทศเพิ่มเติมค่ะ
สำหรับดำเนินโครงการก่อสร้างทางสายหลักเป็นสี่ช่องจราจร
ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง ช่วงอำเภอหนองหาน อำเภอพังโคน
ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสอง ช่วงสกลนคร นครพนม และทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสาม ช่วงจังหวัดร้อยเอ็ด ยโสธร ของกรมทางหลวงค่ะ
ขณะที่กระทรวงมหาดไทยค่ะจะขอความเห็นชอบ
ปรับปรุงสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงินของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและสำนักงานกพ.
เสนอหลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการพลเรือนสามัญได้รับเงินเดือนสูงกว่าขั้นสูงของตำแหน่งที่ได้รับแต่งตั้งค่ะ
ค่ะซึ่งหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนะคะก็จะมีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ